สวัสดีค่ะ พบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ คุณผู้ชมคะถึงแม้ว่าในระยะนี้ประเทศไทยของเราจะมีฝนตกอย่างต่อเนื่อง แต่ยังไม่เพียงพอนะคะที่จะแก้ปัญหาภัยแล้งในประเทศได้นะคะ ถึงแม้ว่าจะการมีทำฝนหลวงนะคะอย่างต่อเนื่อง แต่พื้นที่บางพื้นที่นะคะยังต้องประสบกับภัยแล้งอยู่ค่ะคุณผู้ชม
สอบเราพบว่าจะมีพายุหนึ่งลูกเข้ามาในประเทศไทยนะคะในช่วงวันที่ สิบเจ็ด เดือนนี้ค่ะทำให้ภาคเหนือและภาคอีสานมีฝนตกเพิ่มมากขึ้นอาจจะพอแก้ปัญหาภัยแล้งได้บ้างเพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรอย่าลืมนะคะกักเก็บน้ำเอาไว้ใช้ในฤดูแล้งกันด้วยคุณผู้ชมคะเราไปชมภาพของผาหินสลับซับซ้อนในทิเบตนะคะซึ่ง
ภาพที่แปลกตาแบบนี้เกิดขึ้นจากการละลายของน้ำแข็งกว่า หนึ่งพัน ปีค่ะ และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้สวัสดี